ที่เบ่งบานเต็มต้นแบบนี้ค่ะเป็นดอกไม้ที่หลายคนคุ้นตากัน
เป็นอย่างดีนะคะนั่นก็คือดอกหางนกยูง
เรียกว่าเป็นหางนกยูงทองค่ะสีสันสดใสสะดุดตาจริงนะคะ
บางพื้นที่สีออกเหลืองเข้มแต่นี่คือสีส้มทองเลยค่ะ
สะดุดตาสะดุดใจแบบนี้ ปลูกอยู่ที่ไหน
ต้นยูงทองนี้ปลูกอยู่ที่ร้านแองจี้คาเฟ่ริมถนนเรียบคลอง
ชลประธานอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ใครที่แวะเวียนไปชิมเบเกอรี่โฮเมดร้านนี้
ก็จะได้เห็นความสวยงามตามธรรมชาติก็ถ่ายรูปเก็บความประทับใจกันได้
กับต้นหางนกยูงสีทองนะคะบางคนบอกโอ้โหสวยขนาดนี้
อยากจะมาปลูกไว้ที่บ้านเลยก็ได้มีเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ
ช่วงนี้ภาครัฐก็เร่งรณรงค์กันอย่างเต็มที่แบบทั่วถึงและถึงทั่ว
แม้ว่าอยู่ตามท้องทุ่งนาก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่ก็บุกป่าฝาดงไปให้ถึง
เนี่ยค่ะแต่งกายชุดสีกากีเดินเข้าไปแบบนี้ไม่ใช่ใครนะคะ
คือนายกเทศมนตรีตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
เนี่ยเดินไปแจกป้ายประชาสัมพันธ์ให้กับชาวประมงนะคะ
นักตกเบ็ดถึงริมสระเลยค่ะแล้วก็ย้ำเตือนว่าอย่าลืมไปฉีดวัคซีนนะ
ข้อมูลให้ความมั่นใจแล้วก็แจกหน้ากากอนามัยกันด้วย
เอาพอทำหน้าที่เสร็จแล้วทำอะไรต่อเนี่ยค่ะแวะยกยอซะหน่อยโอ้โห
นะฮะจับปลาขอลองด้วยกับด้วยมือของตัวเองหน่อยยกขึ้นมาได้ปลาไหมคะท่าน
นะคะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ว่าท่านได้ทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำผู้ปกครองท้องถิ่น
ในการรณรงค์ฉีดวัคซีนกันไปแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชม
ใครที่ยังมีความกังวลใจเรื่องของการฉีดวัคซีนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางภาครัฐให้มั่นใจนะคะ
รวมไปถึงทำร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงแล้วก็พร้อมรับการฉีดวัคซีนกันด้วยนะคะ
ส่วนเย็นนี้ใครสะดวกที่จะเวียนเทียนที่วัดไปได้แต่อย่าลืมเว้นระยะห่างใส่หน้ากาก
ใครจะทำบุญอยู่บ้านก็ไม่ว่ากันด้วยนะคะดิฉันรีบเก็บบัวก่อนค่ะเดี๋ยวจะเอาไปขายไม่ทัน
สวัสดีค่ะ หลักธรรมคือหลักความ เอาไม้พายอยู่ไหนล่ะ